ยังอยู่ที่เกี่ยวเนื่องกับหวยสามสิบล้านสักนิดหนึ่ง
กันนะคะก่อนหน้านี้นะคะสถานที่ที่เคยมีการสาบานเกี่ยวกับคดีนี้
ก็คือสารหลักเมืองจังหวัดกาญจนบุรี
ซึ่งหมวดจรูนกับเจ๊เกียวเขาไปจุดทูปสาบานเลยนะ
ว่าจำนวนทูบจะแตกต่างกันไป
ชั้นฟ้าที่ไปสาบานจะแตกต่างกันไป
และตอนนั้นครูปรีชาไม่ได้ไปด้วยนะฮะ
แต่ว่าจุดนี้นะคะเกิดเหตุการณ์ขึ้น
ก็คือรูปปั้นสิงสี่ตัวซึ่งตั้งอยู่หน้าศาล
ตอนนี้แตกโดยที่ไม่ทราบว่าเกิดจากอะไร
ฝีมือมนุษย์หรือว่าล้มลงมาแตกเอง
แต่ตอนนี้ชาวบ้านเมืองกาลบางส่วนเขาเชื่อไปแล้วว่าเป็นลางร้าย
อาจจะเกิดจาก การคำสาปของหวยสามสิบล้าน

ภาพนี้ถูกแชร์ในเพจคนเมืองกาล
เขาโพสต์ภาพเอาไว้แล้วก็มีข้อความระบุ
ใครกันทำรูปปั้นสิงที่หน้าศาลหลักเมืองกาลล้มแตกสี่ตัว
ในภาพก็จะเห็นรูปปั้นสิงแตกเสียหายหมดเลย
หน้าแตกคอหักทำให้มีคนเข้าไปดู
แล้วก็แสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก
ส่วนใหญ่ก็เชื่อว่าน่าจะเป็นคนทำ
พอเชื่อว่าน่าจะเป็นคนทำก็มีการสาบแช่งคนทำ
บางคนก็เชื่อไปในทางความเชื่อ
แล้วก็บอกน่าจะเป็นรางร้ายที่เกิดขึ้น
ที่อาจจะเกิดขึ้นกับคนในเมืองกาล
ขณะที่บางส่วนมองว่าอาจจะมาจากอาถรรพ์คำสาบาน
หวยสามสิบล้านก็เป็นได้
เพราะว่าสารหลักเมืองศาลหลักเมืองจังหวัดกาญจนบุรีแห่งนี้
หมวดจรูนไปสาบานร่วมกับเจ๊เกียวนะคะ
ซึ่งเป็นพยานฝั่งของครูปรีชาทำนอง
ว่าใครพูดเท็จหรือพูดโกหกเรื่องลอตเตอรี่
ขอให้มีอันเป็นไปไม่ตายดี
และความเสียหายของรูปปั้นสิงห์นะคะทำให้ชาวเมืองกาล

อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจร
ปิดหน่อยแถวนั้นต้องมีแน่นอน
ว่าแท้ที่จริงแล้วที่รูปปั้นสิงตกลงมาแตก
คือทั้งสี่ตัวเลยไม่ใช่ตัวเดียวนะคะ
เกิดจากอะไรกันแน่ล้มลงมาเอง
หรือเป็นฝีมือมนุษย์ที่ทำลายค่ะและตัวใหญ่ด้วยนะคะสิง
เราก็อยากรู้เหมือนกันนะฮะ
คุณผู้ชมครับส่วนความคืบหน้าคดีสักนิดหนึ่ง
เพราะว่ารองผู้บังคับการกองปราบพันธ์ตำรวจเอก
สุวัสดิ์แสงนุ่มเมื่อวานเปิดเผยถึงความคืบหน้าคดี
หวย สามสิบ ล้านของครูปรีชากับหมวดจรูนบอกว่า
ตอนนี้นะครับคืบหน้าไปมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
เหลือรายละเอียดเพียงบางส่วนเท่านั้น
และยังไม่มีความจำเป็นต้องสอบปากคำใครเพิ่มเติม
เนื่องจากมีพยานบุคคลมากพอแล้วนะครับ
ส่วนกรณีนายแผนถูกออกหมายเรียกเข้าพบพนักงานสอบสวนวันนี้
วันนี้ถือว่าเป็นหมายเรียกครั้งที่สองนะฮะฐานความผิด
ในการสนับสนุนเจ้าหน้าที่ ละเลยการปฏิบัติหน้าที่
มาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ตอนนี้ยังไม่ได้รับการติดต่อจากนายแผนมา
ก็ต้องจับตามองว่านายแผนจะเข้ามารับทราบข้อกล่าวหาหรือเปล่า
ถ้าไม่มาอาจจะขออำนาจศาลออกหมายจับต่อไป

แต่ถ้าออกหมายจับเดี๋ยวก็ทนายสุกิตก็จะมาเคลื่อนไหวอีก
บอกว่าถ้าออกหมายจับผมแจ้งความกลับต่อตำรวจแน่